คุณผู้ชมถามมาตั้งแต่เมื่อวานว่ามีนกเอี่ยงหรือเปล่า
จะมาจิกให้ดูหรือเปล่า อะมาแล้วมาแล้ว
ทยอยมามีทั้งนกเอี่ยงทั้งเต่าทั้งแมวมาหมด
คุณผู้ชมขอบอกว่าขอล็อตใหญ่หน่อยได้ไหม
ก๊อฟจัดให้ได้ไหม จัดให้ล็อตนี้ใหญ่สุดแล้วของวันนี้
เอาไปเลยครับที่พัทธลุงเอาเรื่องที่ลูกแมวก่อนครับพัทธลุงเนี่ย
กู้ภัยไปช่วยลูกแมวมันไปติดอยู่ใต้ท้องรถนะฮะ
พัทธลุงครับซึ่งอยู่ในบ้านเลขที่สองศูนย์แปดหมู่ห้า
ตำบลพญาขันอำเภอเมืองนะฮะเมื่อวานนี้
เจ้าของบ้านชื่อว่านางวันดีอายุสี่สิบสามปี

ก็ขับรถไปตลาดไปซื้อข้าวซื้อของ
จากนั้นกลับมามาจอดหน้าบ้าน

เอ๊ะทำไมมีเสียงลูกแมวร้องร้องจากไหน

เปิดฝากระโปรงรถดูเห็นลูกแมวไปติดในห้องเครื่องครับ
นะก็ต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยนำตัวลูกแมวออกมาหน่อยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
กู้ภัยก็เอาลูกแมวออกมาได้สำเร็จนี่
ไปติดอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
นางวันดีบอกว่าเดี๋ยวจะรับลูกแมวตัวนี้เลี้ยงดูกันต่อไป
คิดว่าแมวคงจะมาให้โชคลาภ
ก็เดี๋ยวจะเอาทั้งบ้านเลขที่สองศูนย์แปดทั้งทะเบียนรถหกแปดสี่ศูนย์ไปเสี่ยงโชคกันต่อ
แล้ววันนี้ก็จะดูกันว่าเจ้าแมวตัวนี้จะให้โชคเขาหรือเปล่านะครับ

ขณะที่ชาวบ้านในตะบนหนองนางนวลครับ
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี

มาเจอเต่าตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่โอ้โหใหญ่จริงนะฮะ
ชาวบ้านจึงนำเต่าขึ้นมาจาก บ้านนะฮะ
เอามาไว้ที่บ้านนางสุนันทาหนูกลัด

ช่วยกันล้างทำความสะอาดเลยนะฮะ
อาบน้ำเสร็จจะต้องทำยังไงล่ะก๊อฟ
อาบน้ำเสร็จก็ต้องปะแป้งอะดิ
นี่ฮะอาบน้ำให้มันเสร็จก็ต้องปะแป้งนะครับ
เพราะว่าเชื่อว่ามาให้โชคแน่นอน
เต่าตัวนี้เป็นเต่าตัวผู้ครับ
คาดว่าจะอายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี
วัดความยาวได้สี่สิบแปดเซนติเมตร
กว้างสามสิบห้าเซนติเมตร
น้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมครับ
ซึ่งชาวบ้านก็อาบน้ำเสร็จก็ปะแป้งให้ปะแป้งให้ทาถูทาถูตามความเชื่อครับ อ่าคุณผู้ชมเห็นอะไร
บรรยากาศช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ก็จะคึกคักกันเป็นพิเศษแล้วค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคแวะเวียนไปหาเจ้าโอเลี้ยง
เจ้าโอเลี้ยงตัวนี้แหละมันเป็นนกเอี่ยงแสนรู้
ไปกันตลอดทั้งวันแล้วค่ะเพื่อขอให้เจ้านกเอี่ยงตัวนี้
เจ้าโอเลี้ยงเนี่ยมันบอกใบ้เลขให้
นำมะยงชิดไปฝากเจ้าโอเลี้ยงด้วยนะคะ
พร้อมกับเตรียมกระดาษที่เขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้า
ปรากฏว่าเลขก็นี่แหละค่ะ

และเลขตัวที่สามคือเลขเก้า
คุณผู้ชมที่รออยู่ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะนะ

ไปคำชโนธกันหน่อยไปคำชโนธกันหน่อยคุณผู้ชมวังนาคินบ้านดุงอุดรธานี
ย้ำอีกครั้งเราสามคนจะไปอุดรกัน สิบสอง เมษายนนี้
เตรียมไปพบกันได้ที่อุดรแล้วก็ที่หนองคาย สิบสาม เมษายนนี้นะฮะ
กับข่าวเช้าไทยรัฐสัญจรเดี๋ยวจะไปเจอกันที่ภาคอีสานก่อน
แต่วันนี้พาไปดูที่อุดรก่อนคำชโนธคุณผู้ชมคึกคักมากเมื่อวานนี้
นักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคเขาไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมากันทั้งวันนะครับ
ส่วนที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์เป็นจุดไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่ง
ชาวบ้านก็ไปดูครับคุณผู้ชมเขาไปดูนะฮะ
เขาบอกว่าห้ามใช้มือรูปนะตรงนี้นะแต่ก็มีบางคนนะ
แอบทีเผลอขอรูปหน่อยอยากรูปเอง
อยากเห็นเองอะไรแบบนี้ที่รากของมะเดือยักษ์นะฮะ
นะฮะแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคกันนะฮะ
แล้วก็ไปดูเรื่องของตัวเลขยอดเงินบริจาคที่บริเวณปากนาค
นะประจำวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะฮะ
ส่วนยอดเงินบริจาคหลักหกตู้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท
แล้วก็คงจะนำตัวเลขกันไปเสี่ยงโชคกันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
ครับส่วนที่วัดกุฎแห่พัฒนารามอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ
ยังมีชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอพรจากรูปปั้นหลวงปู่พิบูลพระเกจิผู้ทรงอภิญญา
แห่งวัดพระแท่นบ้านแดง
ที่ชาวบ้านเคารพสัทธาเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชม
ซึ่งช่วงนี้นะครับหากใครไปขอพรที่วัด
ก็จะได้เลขกลับไปเสี่ยงโชคกันนะฮะ
โดยมีคนใจดีมาเขียนตัวเลขใส่กระดาษติดไว้ที่
รูปปั้นจราเข้ยักษ์ที่อยู่ด้านหน้าสารา
หากใครไม่หนำใจไปส่องหาเลขเพิ่มได้ที่ต้นยางนาต้นเมื่อกี้นี้
ส่วนนี้เป็นเลขที่มาแปะไว้ที่จราเข้นะครับ
ต้นยางนาจะอยู่ใกล้สารปู่ชีปะขาวนะครับ
เขาเห็นเลขอะไรบ้างเราดูไม่ชัดนะครับลองฟังดูครับ
ตัวใหญ่เห็นบ่ จ้านี่เห็นบ่แปดห้าสี่เห็นบ่นี่นี่เห็นเห็นไหมงามเลยเลย สรุปคือแปดหาสี่สิ อ่า ต่อเลยไหมคะ ต่อเลยครับ
ยังอยู่ที่อำเภอพิบูรณ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ
คราวนี้จะพาไปที่วัดป่าบูรพารามนะคะ
หรือชาวบ้านเรียกวัดตรงนี้ว่าวัดพระอาจารย์นิรนามปู่ตาเดียว

มีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นหลวงปู่ตาเดียวอย่าง

ลูกศิษย์ของพระอาจารย์นิรนามก็เขียนเลขเด็ดไว้ที่กระดานไว้บอร์ดด้วยนะคะ
เพื่อให้ชาวบ้านเห็นแบบชัดแบบไม่ต้องตีกันแบบนี้แหละค่ะ

นี่แหละคุณผู้ชมดูเลยนะคะ
บางคนก็บอกว่าสั่งจองลอตเตอรี่ไว้แล้วเดี๋ยวจะลุ้น

ค่ะ ถูกมาแล้วจะถูกมาแล้วจะยุ่งขึ้นมานะ

ส่วนที่วัดอุทุมพระรารามวัดไผ่แขกนะครับ
อยู่ที่สุพรรณเนี่ยนักเสียงโชคเขาก็ไป
ขอพรจากหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าแล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณนงนุษย์อายุห้าสิบสองปีครับ
เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีเขาบอกว่างวดที่แล้วนะ

งวดนี้กลับมานะกราบไหว้

เขาบอกว่าได้มาสามตัวตื๊ด
แล้วมันก็ไปตรงกันกับเลขที่คนในหมู่บ้าน
เขาเคยบอกเอาไว้ก่อนเสียชีวิตด้วย
คุณผู้ชมดูเอาละกันนะครับ
จากนี้ชาวบ้านบางส่วนก็พากันไปส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
แล้วก็เห็นกันไปแล้วแต่คนจะมองแล้วแต่จินตนาการนะครับ
ครับไปต่อกันที่วัดเขาปกล้นที่บ้านหมี่ลบบุรีครับ
ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภจากเรือตะเคียนตายพลาย
ตั้งวางไว้ที่ท้ายเรือด้วย
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับคุณผู้ชมครับมีคนดวงดีดวงเห็ง
ถูกรางวัลได้เงินไปหลายแสนเลยนะฮะ
หลังจากมาไหว้ขอโชคจากเรือตะเคียนตายพราย
ดังนั้นจึงจ้างช่างนะครับ
ให้มาปั้นรูปของยายรวยมาตั้งเอาไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวเตรียมจะทำพิธีบรรจุหัวใจยายรวย
ลงในรูปปั้นด้วยในวันที่สิบสี่เมษายนที่จะถึงนี้
ส่วนเลขงวดนี้ที่ได้จากเรือตะเคียนนะครับ

เขามองกันว่าสามห้าผมก็ว่าจะใช้สามห้า มองกันว่าสาม

ใช่ใช่เขาขึ้นกันมองกันออกเลยแหละ
ปลูกมากี่ครั้งแล้วครับ อ่าสี่ สี่ครั้ง

งวดที่แล้วเห็นสี่สองค่ะ

วันนี้ก็มั่นใจอยู่ค่ะ

ปิดท้ายที่บริเวณสารเจ้าพ่อประดับอิตนะคะ

มีกลุ่มชาวบ้านทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างถิ่น

เสี่ยงเซียมซีนำตัวเลขไปเสี่ยงโชค
และช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ
ชาวบ้านกว่าร้อยคนเข้าไปที่นี่ไปทำอะไร
ไปในพื้นที่หมู่สี่ตะบนคุ้งกระถิ่นร่วมกันลงขันจ้ะ
จ้างหนังกลางแปลงแบบนี้ค่ะ
มาแก้บนเจ้าพ่อประดิษฐ์ประดับอิตนะคะ
หลังจากที่เขาบอกว่าได้โชคกันยกหมู่บ้านงวดที่ผ่านมานะคะ
จากนั้นพอดูหนังกลางแปลงกันเสร็จแล้ว

ขอเลขเด็ดวนไปนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็ได้ได้อะไรล่ะนี่แหละค่ะ
เลขตัวหลังนี่เห็นไม่ชัดนะ